เรื่องของการขับขี่บนท้องถนนที่กำแพงเพชรค่ะ
มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
ปรากฏว่าชนยับหกคันเหตุการณ์เป็นยังไงติดตามในช่วง ตลอดผ่า แปด ตลอดผ่า แปด
ชัดเจนค่ะคุณมาอย่างไวนะคะรถคันนี้ค่ะ ครับ
ไม่รู้มาจากไหนแล้วเห็นหรือไม่ว่ารถจอดอยู่แต่ชนเหมือนโยนโบลิ่ง
ใช่ กวาดไปหมดเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายท่ามะเขือกำแพงเพชร
อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะคะช่วงกลางดึกวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
จะเห็นว่ารถเก่งคันนี้นะคะป้ายทะเบียนขอไข่ออ่างเก้าสามสามหนึ่ง
นครราชศรีมามาด้วยความเร็วพุ่งชนรถที่จอดอยู่หน้าร้านขายหอยทอด
หกคันรวดมีทั้งกระบะเก๋งรถจักรยานยนต์ชนหมดเลยอะ
ยังเคราะห์ดีตรงที่ว่ารถเนี่ยไม่กระเด็นไปชนกับคนที่นั่งอยู่หน้าร้าน
ก็ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะคะ ส่วนรถเก๋งคันต้นเหตุเนี่ย ครับ
ใครขับมาเหตุการณ์เป็นยังไงไปนักข่าวเราไปสืบหาแล้วนะคะ ครับ
เก๋งคันต้นเหตุเนี่ยมากันสองคนมีนายเอี่ยงอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับ
และนายโยอายุสี่สิบเจ็ดปีนั่งมาด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุออกมาวุ่นวายสิคะคุณอืม
เพราะมีผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นที่เกือบจะถูกรถคันนั้นชนแล้วอะ
เขารีบเดินปรีมาที่เกิดเหตุเลยจะเข้าไปทำร้ายคนขับรถเก๋งนะฮะ
ตำรวจต้องรีบไปห้ามก่อนแล้วก็พาคนขับรถเก่งและเพื่อนที่เป็นรถคันต้นเหตุเนี่ย
ไปทำแผลแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อะ
คุณเดาสิแอลกอฮอล์เท่าไหร่
สูงสิคะเหลือเหรอสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือขับมาด้วยความเร็วแถมเมาอีก ต่าง หากว่าอย่างนั้นเมา ด้วย อะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วนัดผู้เสียหายเจ้าของรถที่ถูกชนทั้งหมดเนี่ย
เจรจาตกลงในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายต่อไป
ก็ต้องรับผิดชอบนะคะทั้งรับโทษด้วยแล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายของผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย